เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ หมอล็อตมีการเตือน ห้า โรคเฝ้าระวังค่ะจากสัตว์สู่คนนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของความรุนแรงที่มีการปรับตัวของเชื้อโรคที่แข็งแกร่งและก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น
ในขณะเดียวกันใครที่ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติ ควรจะมีการงดมุดโพรงต้นไม้ หรือว่าเข้าถ้ำจะต้องมีการสวมใส่แมสสวมแว่นนะคะ
เพราะว่าเชื้อโรคเหล่านี้อยู่ในสิ่งแวดล้อมค่ะ
ด้วยอานุภาพของสภาวะโลกร้อนนะคะสะเทือนไปถึงเชื้อโรคนานาชนิดให้มีการฟื้นคืนชีพกลับมา
ซึ่งเป็นสาเหตุของเชื้ออุบัติใหม่
โดยนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนหรือว่าหมอล็อตนะคะ
หัวหน้ากลุ่มงานการจัดการสุขภาพสัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ระบุไว้ว่านักวิทยาศาสตร์มีการค้นพบเชื้อโรคดึกดำบรรพ์ที่มีการแช่แข็งไว้นับล้านปีได้ผุดออกมาแล้วค่ะ
แล้วก็มีการกระจายสู่สิ่งมีชีวิต
ซึ่งเชื้อโรคเหล่านี้นะคะจะเข้าหามนุษย์หากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
ขณะที่สัตว์มีการปรับตัวพฤติกรรมค่ะ เช่นการย้ายถิ่นฐานหนีหนาว
สู่พื้นที่ที่มีอุณหภูมิที่อบอุ่น รวมไปถึงการอพยพของสัตว์เหล่านี้นะคะ
กลายเป็นความเสี่ยงของพาหะนำโรคที่มองข้ามไม่ได้เลย
หรือแม้แต่ค้างคาวนะคะ ซึ่งพบว่าเป็นแหล่งรังโลก
ที่มีการพบเชื้อไวรัสหลายชนิดเลยค่ะ
ซึ่งเชื้อโรคต่างๆจากค้างคาวนั้นไม่ได้มีการติดต่อสู่มนุษย์โดยตรง
แต่ว่าจะมีการติดต่อผ่านตัวกลางต่างๆ อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงปศุสัตว์สัตว์ป่า
รวมไปถึงกรณีอย่างที่คุณผู้ชมเคยทราบข่าว
คือนักท่องเที่ยวที่มีการเที่ยวป่าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วกลับมามีอาการป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ
ในตอนแรกหาสาเหตุไม่เจอจนกระทั่งแพทย์มีการพบว่า
เกิดจากการที่ไปถ่ายภาพในโพรงต้นไม้ขนาดใหญ่
จนกระทั่งติดเชื้อจากมูลค้างคาวที่ลอยอยู่ในอากาศค่ะ
โดยหมอล็อตนะคะได้มีการชี้ว่าโรคติดต่อระหว่างสัตว์สู่คนนั้น
ต้องเฝ้าระวังพิเศษ ห้า อันดับด้วยกัน
อย่างแรกค่ะคือโรคไข้หวัดนก
โรคติดต่อทางเชื้อไวรัสโคโรนา

ด้วยเพราะว่าโรคเหล่านี้เนี่ยมีการกระจายอยู่ในสิ่งแวดล้อม
แล้วก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศทั้งสิ้น
จนกลายเป็นโรคร้ายที่อาจจะมีการแพร่กระจายจากสัตว์สู่คนได้ค่ะ